เราเริ่มต้นคืนนี้กันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจ
เตือนภัยกันเช่นเคยนะครับที่สุพรรณบุรีมีกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพวินาทีที่หนุ่มพิการขาขวาขาดขี่รถจักรยานยนต์
กำลังจะข้ามถนนตรงจุดกลับรถนะครับปรากฏว่าไปพุ่งชนด้านข้างของรถพ่วง
สิบแปด ล้อที่ขับมาด้วยความเร็วทำให้เสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์และรถกระบะ
กำลังข้ามถนนตรงจุดกลับรถ แต่แล้วรถจักรยานยนต์ก็พุ่งชนรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ที่วิ่งมาทางตรงและถูกล้อหลังทับเสียชีวิตก่อนที่รถพ่วงจะจอดข้างทางห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ส่วนรถกระบะที่ข้ามถนนมาพร้อมกันแทนที่จะหยุดรถช่วยเหลือ
กลับเร่งเครื่องออกจากจุดเกิดเหตุไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนมาลัยแมน สามสองหนึ่ง
ตรงจุดกลับรถช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบสี่ ในพื้นที่ตำบลหนองบ่ออำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายปิยะเอกปัชชาอายุ ยี่สิบแปด ปี
ชายพิการขาขวาขาดเสียชีวิตสภาพศพมีบาดแผลชะกันตามใบหน้า
แขนซ้ายหักและขาเทียมกระเด็นหลุดออกมาซึ่งรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
อยู่ในสภาพพังยับเยินขณะที่รถพ่วงได้รับความเสียหายบริเวณซุ้มล้อด้านขวา
นายนรงศักดิ์ศรีเทพอายุสี่สิบสามปีชาวร้อยเอ็ด
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อรอให้ปากคำกับตำรวจ
ที่จังหวัดอุทัยธานีเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกอ้อยมาเต็มคัน
กำลังนำอ้อยไปส่งที่โรงงานน้ำตาลเสียหลักหลุดโค้งพลิกตะแคงในพื้นที่บ้านทุ่งนางาม เหรอ
ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์ทำให้กองอ้อยไหลออกมาจากรถ
ทับเสาไฟฟ้าข้างทางหักหนึ่งต้นน้ำมันไหลนองพื้น
ส่วนนายสุนันวงปฐุมอายุห้าสิบสามปี
คนขับได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะ
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

จุดดังกล่าวมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง

ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าโค้งปราบเซียน
จึงต้องการให้เจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบท

หรือไม่ก็ปรับปรุงให้ดีกว่านี้
เจ้าหน้าที่ใช้รถตักอ้อยออกจากรถบรรทุก
เคลื่อนย้ายพ้นกิดขวางการจราจร

ปิดท้ายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เมื่อปั้นจันทร์ความสูง สิบห้า เมตรล้ม
ขณะตอกเสาเข็มอยู่ในพื้นที่ลานตากข้าวแห่งหนึ่ง
ตะบนมารวิชัยอำเภอเสนา
ทำให้ปั้นจันและตุ้มเหล็กน้ำหนักสี่ตัน

จากการตรวจสอบพบนายชนทิชาพรมมณี
อายุ สามสิบสอง ปีคนงานได้รับบาดเจ็บแขนขวาหัก
กู้ภัยช่วยกันนำขึ้นมาจากคลองด้วยความทุลักทุเล
ก่อนนำส่งโรงพยาบาลเสนา

ถูกว่าจ้างให้มาตอกเสาเข็มทำคันดินกันซุดในลานตากข้าว
แต่หลังจากทำงานเสร็จแล้วกำลังเก็บปั้นจันทร์
โดยนายชนทิชาเป็นคนบังคับยกตุ้มเหล็กขึ้น
แต่จู่ดินบริเวณดังกล่าวซุดตัว
ทำให้ปั้นจันล้มลงไปในน้ำเสียงดังสนั่น
ผู้บาดเจ็บจึงกระเด็นตกน้ำกระแทกกับเสาเข็มได้รับบาดเจ็บ